อีกเรื่องหนึ่งอาจจะน่ากลัวและขนลุกกว่านะฮะ
ต้องมีการตรวจสอบกันว่าเป็นเรื่องผีสางจริงหรือเปล่า
ข่าวนี้คือเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ขับรถจะกลับบ้านนะฮะและผ่านสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง

ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอเห็นมีผู้หญิงผมสั้นประมาณประบ่า

นั่งอยู่ราวสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

ในลักษณะเหมือนจะกระโดดน้ำลงไป

เธอที่ขับรถผ่านก็ต้องรีบจอดเลยนะ

กลัวเหรอคะหรือว่าในนี้หนาว จินตนาการผมขับรถผ่านเส้น

พอผู้หญิงที่ขับรถผ่านเนี่ยเห็นผู้หญิงที่เหมือนจะกระโดดสะพานเนี่ย

หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอไม่รู้สึกตัวเลยเธอร่องลอย
แล้วก็สุดท้ายเธอถูกคนช่วย
เพราะว่าเกือบจะกระโดดสะพานตามไปด้วย
ย้อนรอยกันหน่อยย้อนเรื่องนี้กันหน่อย

เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเมื่อวานนี้
ภาวะวิญญาณหลอนบนสะพานบางปะกง
สาวเห็นกวักมือเรียกกระโดดน้ำ

คือเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะ
หญิงสาวเขาขับรถจะกลับบ้านมาจากปฐุมธานี
แล้วก็ผ่านสะพานบางประกงตอนห้าทุ่มคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขับผ่านมาตรงนี้เธอบอกว่า
มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ราวสะพาน
กวักมือเรียกเธอเหมือนจะให้เธอไปหา
เธอเลยรีบจอดรถข้างทางแล้วก็วิ่งลงไปเพื่อจะช่วย
ปรากฏว่าขณะที่วิ่งไปเธอดันไม่รู้สึกตัว
มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มีคนที่ไปตกปลาแถวนั้น

เพราะคนตกปลาบอกว่าเธอกำลังจะกระโดดน้ำ
ฟังเสียงผู้หญิงคนนั้นในช่วงเวลาที่เธอบอกว่า
ที่เห็นผีหรือคนกันแน่หน่อย

เห็นเห็นเขาเกาะแล้วเขาก็โดดลงไปไงก็เกาะแล้วก็โดดลงเลยไงแบบไม่ได้ไม่ได้รีรออะไรก็เกาะแล้วก็โดดลงเลยลองมั่งดีกว่าว่ะอะไรเงี้ย

คือเราเอารถมาจอดตรงนี้แล้วเราก็เดินไปดูแล้วจะกระโดดตามอะ

ไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าโดดมั่งจะเป็นอะไรไป
เอาเป็นว่าพอมีคนช่วยเหลือเธอได้นะ
เธอก็ตกใจเธอบอกเธอไม่รู้ว่าเธอจะกระโดดน้ำ

แต่เธอไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย

แล้วคนตกปลาแถวนั้นให้การกับตำรวจ
ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงที่ขับรถมา
ครับ ปรากฏว่าคนตกปลาเขาก็ไม่เห็นนะ
ว่าจะมีผู้หญิงผมยาวประบาด
นั่งอยู่ขอบสะพานจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ตามที่เธอบอกว่ามีคนเรียกเป็นผู้หญิงผมสั้น

สงสัยที่ผู้หญิงเห็นไม่ใช่คนแล้วล่ะเธอ
ลงพื้นที่ไปยังบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำ

ไปยังจุดที่หญิงสาวคนนี้เล่าให้ฟัง

เราไปสอบถามผู้ที่เข้าช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้
ก็คือคุณนิพัฒน์ละมุนมั่ง
คุณนิพัฒน์เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุ
ขณะที่เขาเองขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

พบรถยนต์จอดอยู่และเปิดไฟสัญญาณไฟกระพริบไว้
คิดว่าเจ้าของรถขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็เลยไปชะโงกดูที่หน้าต่างรถ

ยืนเกาะราวสะพานอยู่
คุณนิพัฒน์
จึงรีบขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป

จะกระโดดน้ำจะทำไมยังไงก็ไปสอบถามด้วยความเป็นห่วง
หญิงสาวหันมาตอบกลับว่าไม่มีอะไร
ครับ คุณนิพัฒน์บอกกลับไปว่า
จะทำอะไรให้คิดดีให้ก่อนนะคิดให้ดีก่อนนะ ครับ
หากจะกระโดดลงไปเนี่ยตายได้เลยนะครับ
หญิงสาวหันกลับมาตอบว่าคิดดีแล้ว
จากนั้นคุณนิพัฒน์พยายามเกลี้ยกล่อมจนหญิงสาวได้สติ
ก่อนที่คุณนิพัฒน์จะรีบแจ้งอาสากู้ภัยให้มาช่วยนะครับ

เขาก็บอกว่าหนูตัดสินใจดีแล้ว
ตอนนั้นผมก็รู้ทันทีแล้วว่าเขาเอาแน่
เอาแน่เพราะว่าเห็นน้ำตาเขาไหลออกมาด้วย
ผมก็เลยพยายามช่วยปอบช่วยกล่อมอยู่พักใหญ่
จนเขาคลายคลายอารมณ์ เริ่มหยิบบุหรี่ออกมาดูด เริ่มหยิบบุหรี่ออกมาดูด
ผมว่าอ้าวก็พอดีมีคนมา
ผมก็เลยให้เขาดูแลไว้ก่อน
ผมก็นึกถึงเพื่อนอีกคนนึงอยู่เทศบาล

ผมก็เลยรีบรีบรีบ

เพราะว่าเราเพียงคนเดียวเนี่ยบางที

เขาก็เลยรีบจูง

จะขับรถกลับไปคนเดียว

ต้องรอญาติมารับก่อน
ถ้าไปในสภาพเนี่ยเดี๋ยวก็ไปตัดสินใจผิดข้างหน้าอีก
ก็เลยเรียกให้ตำรวจมาด้วย

เรื่องนี้ชาวบ้านเขาบอกมันเป็นเรื่องอาถรรพ์นะคุณนะ
เรื่องของผีเรื่องของมาตายแทนที่

พูดถึงเรื่องของสถิติการฆ่าตัวตายณจุดตรงนี้

ร้อยตำรวจโทวัลลบตั้นอึ้ง
รองสารวัตรสอบสวนโรงพักบางปะกง

ตั้งแต่ปีสามห้าเป็นต้นมา
เคยมีคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจุดนี้ไม่ต่ำกว่าหกสิบรายแล้ว
เมื่อปีสี่เก้าได้รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาว

นั่งอยู่บนสะพานทุกคืน

ทำให้ชาวบ้านและคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
กลับรถใต้สะพานต่างหวาดกลัวหวาดภาวะทุกวัน

มายืนโบกรถบริเวณจุดกลับรถใต้สะพาน
ซึ่งหลายครั้งที่เข้าช่วยเหลือคนที่จะฆ่าตัวตาย

ตำรวจก็บอกว่าสอบปากคำไม่ได้ใช่ไหม

แต่สำหรับคนที่
ทางเจ้าหน้าที่ทางชาวบ้านทางตำรวจ
ช่วยไว้ได้ทันไม่ให้กระโดดสะพานเนี่ย
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เห็นวิญญาณผู้หญิงนั่งอยู่บนราวสะพาน
แล้วกวักมือเรียกให้ไปหา
ก่อนที่พวกเธอหรือพวกเขา

และท้ายที่สุดก็กระโดดลงไปที่แม่น้ำบางปะกง

ด้านของนายนบพรพรมสิริเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
เทศบาลตำบลท่าข้ามเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็ได้ช่วยเหลือสาวธอมเอาไว้ได้
หลังจากที่สาวธอมคนนั้นเดินเหม่อและกระโดดน้ำลงไป

แล้วจู่สาวธอมก็ลอยขึ้นมาจากน้ำ
ยังมีชีวิตอยู่นะ อย่างนี้เหรอ?
กายมาเกาะต่อหม้อของสะพาน
เจ้าหน้าที่รีบขึ้นมารีบช่วยขึ้นมา
ธอมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเครียดเรื่องความรักจริง

ครับ พอเดินไปจุดกลับรถใต้สะพาน
เห็นผู้หญิงสวมชุดสีแดง

วักมือเรียกให้เดินตามไป
จากนั้นสาวธอมคนนี้บอกเธอไม่รู้สึกตัวเหมือนกัน
รู้สึกตัวอีกทีตอนที่ตัวเองจมลงไปในแม่น้ำแล้ว
พอได้สติก็รีบว่ายน้ำขึ้นมา
ส่วนทางด้านของนายนพชัยอินสูงเนิน
ไปตกเบ็ดหาปลาบริเวณนั้นเป็นประจำนานกว่า ห้า ปี
บอกว่าผมยังไม่เคยเจอวิญญาณชวนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เพิ่งจะทราบว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าอาจจะเป็นการเรียกตัวตายตัวแทนที่เป็นเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่า

ดังนั้นส่วนคนตกปลาเป็นผู้ชาย
ไม่ค่อยเห็นผีสาวคนนี้

ไปสืบข้อมูลมาว่าส่วนมากแล้ว
คนที่มาก่อเหตุกระโดดสะพานเนี่ย
จะมีความเครียดมากหรือน้อยก็ตาม
แต่จะเริ่มจาก ความเครียด มีปัญหาชีวิตมาก่อน อ๋อมีปัญหาชีวิตมาอยู่แล้ว เออนะครับ